อ่า ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพ
หญิงที่เป็นดาวนซินโรมที่ปฐุมธานีนะครับเธอชื่อว่าส้ม
อายุสี่สิบแปดปีนะครับแล้วก็ถูกคนในหมู่บ้านแถวบ้านนั่นแหละ
ล่อลวงไปข่มขืนแล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิตผู้ต้องหาก็ถูกจับได้แล้วนะครับ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ

ขออภัยนะครับนี่เป็นพิธีชาปนกิจศพส่วนนี้คือพี่สาวนะฮะ
พี่สาวยังร้องไห้เสียใจเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมาตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วครับ
เพราะทำใจไม่ได้จริงจริง เนื่องจากซิมน้องสาวของเธออายุสี่สิบแปด
แต่เป็นดาวนซินโดรมนะครับแล้วเป็นมะเร็งด้วย
มาถูกล่อลวงออกไปจากบ้านไปข่มขืนแล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิต
วันนี้เกือบเป็นลมนะครับต้องประคองลงมาจากเมนนะครับ

ผู้ต้องหาก็คือนายมารุธนนพิพักษ์หรือว่าในรุธอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นคนแถวบ้านนั่นแหละตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยฮะ
ทีแรกปฏิเสธสุดท้ายยอมรับสารภาพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบสี่กันยายนที่ผ่านมา
พี่สาวของนางสาวซิมบอกกับเรานะครับ
บอกว่าหลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้
ก่อนอื่นเธออยากขอขอบคุณตำรวจที่ทำงานอย่างหนัก
จนสามารถจับคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกสำนักด้วย
ที่ช่วยเสนอข่าวแล้วก็รูปของผู้ต้องสงสัยในกล้องวงจรปิด
แล้วก็เป็นหลักฐานในการไปเปรียบเทียบ
จนทำให้ตำรวจเนี่ยสามารถนำไปสู่การจับกลุ่มผู้ต้องหาได้

พี่สาวของคุณซิมยืนเดิมนะครับ

เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมมาก

นะของเธอกับครอบครัว ผู้ต้องหารุ่นอยู่แล้ว

จากการน้ำเอง ช่วยไม่ทันแล้วไม่กล้าลงไปช่วย
เพราะว่าตัวของในรุ๊ดหาบอกว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วจับเขาเหวี่ยงไปกระแทกต้นไม้ ตอนนั้นพอจับเขาเหวี่ยงกระแทกต้นไม้แล้วก็พยายามจะดึงเข้าไป
ดึงไปแล้วไปสะดุดล้มล้มคว่ำ
แล้วหน้าของผู้ตายเนี่ยคว่ำหน้าไปในหนองน้ำแถวนั้น
บอกผมไม่กล้าดึงไม่กล้าช่วย
เพราะว่าผมว่ายน้ำไม่เป็นกลัวจมน้ำ

เธอบอกว่าคนร้ายต้องวางแผนมาอย่างดี

แต่มีอย่างหนึ่งที่เธอบอกเธอยังไม่ได้ทำให้กับน้องสาว
คือยังไม่ได้ซื้อชุดลิเกให้เป็นของขวัญ

รำลิเกดีใจที่เธอซื้อพัดลมใหม่ให้นะฮะ
เดี๋ยวหลังจากเสร็จงานศพเธอบอกว่า

แล้วทำบุญส่งไปให้กับน้องสาวอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากเสร็จงานศพเนี่ยต้องซื้อ
ใช่ไม่มีจะมีหรือไม่มีก็ต้องหา
หามาซื้อให้เขาให้เขาสมใจเขา
คุณแม่คิดว่าเขาจะต้องจ้องไว้หลายวันแล้ว
เพราะว่าในซอยนี้เขาเดินเข้าเดินออก
ทั้ง มาซื้อของกินก็มาติดกันกับร้านค้า

คือเขาเมาสุดเขาเลยก็มาวางแผน ล่อเอาไป

หัวใจแม่เนี่ยมันละเอียดละออไปแล้วจนเนี่ยเพื่อนเพื่อนเนี่ย
ต้องคอยเก็บคอยทำคอยอะไรให้ทุกอย่าง
จนข้าวปลาเนี่ยไม่ได้กินเลยเพิ่งจะกินข้าวเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย
วันนี้ผู้ต้องหาก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เมื่อคืนเนี่ยเราตรวจสอบไปพบว่า
รุ๊ดนี่ลมชักกำเริบขึ้นมาอีกนะฮะอยู่โรงพยาบาลแต่ก็มีอาการลมชักกำเริบขึ้นมาอีก
คาดว่าเครียดมากเดี๋ยวอาการดีขึ้นตำรวจบอกไม่ต้องกลัวนะครับ
แพทย์ประเมินอาการว่าออกจากโรงพยาบาลได้ก็จะนำตัวมาสอบปากคำแจ้งข้อหาดำเนินคดี
แล้วก็ฝากขังต่อไปแต่ก็มีข้อหาตามหมายจับเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เมื่อวานนี้ต้องหิ้วกันเลยนะครับ ทำแผนอยู่แล้วก็ อยู่ดีๆก็ชักเลย
ส่วนคดีนี้ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาถามอยู่ตลอดเลยค่ะ
ว่าจับคนร้ายได้หรือยังคดีน้องหยดน้ำอะค่ะ
ที่ถูกคนร้ายปาดคอขโมยรถจักรยานยนต์ขโมยกระเป๋าไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกกันยายนที่ระยอง
เมื่อช่วงสองทุ่มที่ผ่านมาจับคนร้ายได้แล้วนะคะ
ตำรวจสพนกลับจังหวัดระยองจับตัวนายอุดรเกณฑ์มาอายุห้าสิบปี
จับได้ที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะ
นี่ค่ะคือนายอุดรเนี่ยนั่งรถโดยสารประจำทางจากจังหวัดฉะเชิงเซา
ไปที่อำเภอพนัฐนิคมแล้วไปเดินวนอยู่ริมถนน
ตำรวจเลยเข้าจับกลุ่มตัวแล้วนำตัวไปที่สพนกลับจังหวัดระยอง
นี่นะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนที่นำตัวนายอุดรไปที่โรงพักค่ะ
นี่นะคะจับได้เรียบร้อยนะคะนายอุดรเกณฑ์มาอายุห้าสิบปี
เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะ

หยดน้ำวัยยี่สิบสามสาวโรงงานชาวลำปางเสียชีวิต
เมื่อวันที่หกกันยายนที่ผ่านมา
คดีนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามผ่านทางเพจไทยรัฐนิวโชว์เยอะมากจริง

ทางผู้กำกับ สถานีตำรวจภูทรจังหวัดระยอง
ทางผู้อำกับการสืบสวนภาคสอง
คือนำกำลังไปเพื่อที่จะจับกลุ่มตั้งแต่ทุ่มนึงอะค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีเขาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
โรงพยาบาลพุทธโสธรเพราะว่าถูกจับในข้อหาเมา
แล้วก็ไปเกาะเหตุวุ่นวายแล้วก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเนี่ยนะ
ตำรวจพาไปรักษาตัวแล้วก็นั่งวินรถจักรยานยนต์ไปที่ขนส่งจังหวัด
นั่งรถโดยสารประจำทางออกจากจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วย้อนกลับมาที่จังหวัดระยองอีกที
แต่ตอนที่ไปลงรถนะคะที่อำเภอพนัฐนิคมเนี่ยค่ะมันมีกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้ช่วงสี่โมงเย็นเห็นภาพชัดเลย
ทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าจับได้เนี่ยก็คือไปจับที่ริมถนนในอำเภอพนัฐนิคมนั่นแหละ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะนายอุดรรับสารภาพ
ว่าลงมือฆ่านางสาวหยดน้ำใจสิงสาวโรงงานวัยยี่สิบสามปีจริง
บอกว่าทำคนเดียวสาเหตุคือต้องการจะข่มขืน
แต่นางสาวหยดน้ำขัดขืนก็เลยฆ่า
ค่ะฆ่าเขาเสร็จก็ขโมยรถจักรยานยนต์ของเขาไป
ทิ้งรถเช่าแท็กซี่ไปฉะเชิงเซาในวันที่เจ็ดกันยายน
คือก่อเหตุหกกันยายนนะคะแล้วก็หนีไปฉะเชิงเซาเจ็ดกันยายน
แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ที่ฉะเชิงเซานั่นแหละ
จนสุดท้ายเนี่ยค่ะเพิ่งถูกจับสดร้อนเมื่อช่วงหัวค่ำนี่เอง

ไปลงรถที่อำเภอพนัฐนิคมตำรวจตามไปเลย

ทีนี้ค่ะรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง
พลตำรวจรีมานะอินพิทักษ์
ไปสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองนะคะ
แล้วเดี๋ยวเตรียมจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อค่ะ
เพราะว่า เมาเมาแล้วก็ไปก่อเหตุสร้างความวุ่นวาย

ก็ต้องถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะฮะ

ทีนี้ตอนนั้นตำรวจทางฉะเชิงเซาที่เขารับเหตุ
คนเมาก่อเหตุอารวาสวุ่นวายต่างนานา
แล้วก็ถูกเขาต้องช่วยกันจับแล้วก็บาดเจ็บมาเนี่ย
ก็ส่งโรงพยาบาลไปเขาก็ไม่รู้ว่า
คือคนที่ก่อเหตุเอาไว้ที่จังหวัดระยอง
แต่หลังจากที่สพนกลับจังหวัดระยอง
ได้ตรวจสอบภาพประกาศจับ
แล้วก็เห็นว่าเอ๊ะ นี่มันคนเดียวกับที่เคยก่อเหตุที่ระยองเนี่ยนะ
ก็เลยประสานไปที่ฉะเชิงเซาเขาประสานกับน้องกลับที่ระยองนะครับ

ทีนี้ทางระยองพอทราบข่าวนะครับ
พอทราบข่าวก็รีบมาเลยนะ
เพื่อจะมาอายัดตัวนายอุดรที่โรงพยาบาล
แต่เมื่อคืนนี้พอมาถึงปรากฏว่านายอุดร
หนีออกไปจากโรงพยาบาลพุทธโสธรไปเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยต้องลงพื้นที่ไล่ล่าติดตามตัวกันนะฮะ
ซึ่งล่าสุดตอนนี้ก็จับได้แล้วนะครับ
คือเส้นทางการหลบหนีของนายอุดรจาก
หลักฐานต่างตั้งแต่วันเกิดเหตุวันก่อเหตุ
กล้องวงจรปิดหกกันยายนช่วงห้าทุ่ม
จะก่อเหตุช่วงประมาณสามทุ่ม

ไปจอดที่บ้านหลังหนึ่งแถวแยกสุนทรผู้
เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสีขาว
ใส่ในช่องเก็บของใต้เบาะรถจักรยานยนต์
เอากระเป๋าเป้ไปซ่อนหลังโต๊ะหินอ่อน
ถอดป้ายทะเบียนรถเอาไปทิ้งฝั่งตรงข้ามร้านค้า
แล้วขี่รถมุ่งหน้าเข้าเมืองระยอง
เช้าวันที่เจ็ดกันยาไปร้านสะดวกซื้อ
แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสีขาวสวมแมสสีขาว
จากนั้นพอทิ้งจักรยานยนต์แล้วก็เดินนะฮะ
ไปถึงหน้าปั๊มน้ำมันปตทแยกเนินสำลี

ขออาศัยเขาไปลงที่สถานีขนส่งใหม่ของระยอง
แล้วจ้างแท็กซี่ไปส่งที่ฉะเชิงเซานะครับ
นี่ฮะตำรวจสอบปากคำคนขับแท็กซี่เรียบร้อย

ทราบว่านายอุดรเนี่ยเขามีอาการทางจิตด้วย
ตอนนั้นก็คาดว่ายังวนเวียนอยู่ในพื้นที่ฉะเชิงเซานั่นแหละ

เจ้าหน้าที่ก็ไปไล่ตามหาตามจุดต่างสถานีขนส่งทางรถไฟ
หรือว่าจุดที่มีคนเร่ร่อนพักอาศัยอยู่
ก็เมื่อคืนนี้ไปก่อเหตุเมาแล้วอารวาสถูกคุมตัว
แล้วนำไปโรงพยาบาลเพราะว่าเขาทำร้ายเอาตอนที่ปิดกับเขานะฮะ

คนขับแท็กซี่ก็คือนายประสิทธิ์นะฮะ
นายอุดรจ้างให้ไปส่งที่ฉะเชิงเศร้า
บอกว่าเจ็ดโมงของวันที่เจ็ดกันยายน
นอนอยู่ที่คิวรถหน้าขนส่งใหม่ของระยอง

บอกว่าผู้โดยสารคนหนึ่งเนี่ยมาจากวัดโขดนะ

บอกว่ามาส่งที่หน้าโครงการหมู่เพลินใจ

เขาก็ไปรับที่หน้าโครงการใจห้า
พอไปถึงผู้โดยสารจะไปส่งที่ฉะเชิงเซาเลยได้ไหมเขา
พันห้าผู้โดยสารก็ต่อเหลือพันสาม

ต่อมาเนี่ยก็เลยเป็นประมาณเท่านี้นะฮะ

คนร้ายมีจะขอลงซื้อเบียร์ด้วยนะฮะ
แต่ว่าประสิทธิ์เขาบอกเขาไม่ยอมนะครับ
แล้วก็ไปปล่อยลงที่ข้างทางตลาดนะได้เงินมาก็เขาก็ขับกลับนะครับ
ตอนนั้นก็ยืนยันว่าใช่คนเดียวกันเพราะว่าจำตาข้างขวาได้
เพราะลักษณะตาจะปิดหน่อยนะฮะ
มีลูกค้าจะไปฉะเชิงเซาผมถามว่าอยู่ที่ไหนเขาบอกอยู่ปากทาง
เนี่ยครับแล้วผมก็ไปรับที่ปากทางครับ

ผมยาวใส่ชุดขาวแล้วเขาตัดผม

ฝานี่แหละตามจะยีเลยไอ้นี่อยู่ข้างหนึ่ง ใช่คนใช่ใช่ตัวมันเองเลยแหละใช่เลยคนนี้แหละ เหรอ อ๋อ อืม แล้วตอนที่เราขับรถไปเราไม่ แล้วตอนนี้มาอยู่ที่
ฉะเชิงเซานี่ก่อเหตุหลายอย่างนะครับอย่างเย็นวันที่แปดกันยายน
บ้าน เลาะคลองขึ้นมาขอล้างตัวมีอาวุธติดมือเป็นมีดดาบยาวเหมือน
คนเมา พอถามไปบอกหนีตำรวจมาตำรวจไล่จับนี่ฮะ แล้วก็ออกจาก
บ้านเขาไป โอ้โหแสดงว่าหนีไปเรื่อย เมื่อวานไปเมาถูกลุม ค่ะ อืม
สกรรมมา ตำรวจพาส่งโรงพยาบาล แต่ ค่ะ หนีจากโรงพยาบาลอีกค่ะ